พิษฝนทำให้ชาวตำบลทับ มาที่ระยอง อ่วมอีกแล้วคุณผู้ชม ฮะอืม ค่ะ อืมครับ
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่านี่รอบสามแล้วนะ
รอบสามน้ำไม่ลดสักทีฝนก็ตกจังเลย

น้ำป่ามันไหลทะลักเข้าท่วม
พื้นที่ตำบลทัพมาอำเภอเมืองระยองคุณผู้ชมฮะ
เต็มพื้นที่แล้วนะแต่ว่าแต่ละจุดเนี่ยระดับน้ำมันจะต่างกัน

แต่ก็ต้องค่อยไปกัน พูดกันมาหลายวันแล้วนะ
พูดกันจนจำได้แล้วนะทัพมาเนี่ย
คือถ้าช่วงไหนมันเป็นพื้นที่รุ่มต่ำเนี่ยคุณผู้ชม

น้ำสูงสามเมตรเลยอันนี้มอเตอร์ไซค์ยังพอได้อยู่

รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วชาวบ้านบอกที่เกิดน้ำท่วมในตำบลทับมาครับ
ไปคุยกับนายประเสริฐหน่อยเป็นท่านนายกประเสริฐนะ
นายกเทศมนตรีตะบนทัพมาเนี่ยบอกว่า
น้ำท่วมในพื้นที่ตะบนทัพมารอบนี้รอบที่
เนื่องจากบ่ายเมื่อวานฝนตกหนักในตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนาครับค่ะ
มันจะเป็นพื้นที่รอยต่อก็ทำให้ปริมาณน้ำในคลองเพิ่มสูงขึ้น
จนน้ำเอ่อล้นฝ่ายครับหลากเข้าท่วมบ้านผู้คน
ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะสูงขึ้นอีกคุณผู้ชม
ท่านนายกประเสริฐก็เลยเตือนประชาชนเลย ถ้าอยู่แถวนี้ออกมาเลย
ออกมาโดยด่วนเลยโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านศักดิ์ทิพย์
แดนใหม่วิลล่าหมู่บ้านอยู่สบายหมู่บ้านกรุงไทย
และหมู่บ้านสุขภัยบูลทั้งหมดนี้คุณผู้ชมฟังดี
ขณะนี้ครับเทศบาลได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ที่สาราอเนกประสงค์บ้านหนองมหาด
แต่ไอ้จุดนี้อยู่ไม่นานคุณผู้ชมเพราะอะไร

จะย้ายจุดไปที่ทำการเทศบาลแทนนะครับ ครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในตำบลมาบขา
อำเภอนิคมพัฒนาตั้งแต่หมู่หนึ่งหมู่สองไปไล่ไปจนถึงหมู่แปดอะ
เจอน้ำป่าไหลท่วมบ้านเรือนผู้คนตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานละ
ประกอบกับฝนตกลงมาซ้ำอีกครับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆ
น้ำเอ่อล้นท่วมผิวจราจรครับ
ประชาชนก็เดินทางอย่างยากลำบากเลย

ค่ะ โอ้เละเลย ครับ
ขณะที่ชาวบ้านชุมชนกระเฉดหมู่ที่หนึ่งตำบลมาบขา
อำเภอนิคมพัฒนาก็ต้องเร่งย้ายข้าวของครับ

หลังมวลน้ำเนี่ยมันเอ่อล้นจากคลองกระเฉดไหล

ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยไม่เคยเจอที่มันท่วมเยอะขนาดนี้
แล้วท่วมเร็วด้วยครับ เอาใจช่วยจริงๆฮะ ค่ะ
แม้ว่าเราจะอ้างอิงถึงนักวิชาการหลายท่านที่ออกมายืนยันนอนยันนั่งยัน
ว่ายังไงน้ำก็ไม่ท่วมเหมือนปีห้าสี่แต่เพื่อความสบายใจ
คือปีห้าสี่เนี่ยน้ำมันท่วมจากน้ำมันเต็มเขื่อนแล้วเขาต้องระบายลงมา
ประสบประสบกับน้ำเหนือไหลมาไปดูเขื่อนต่าง
เพื่อความสบายใจว่ามันจะไม่ถึงปีห้าสี่
เริ่มที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากก่อนเลยนะครับ
เขื่อนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยขณะนี้มีปริมาณน้ำกักเก็บนะครับ
อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรระบายน้ำออกวันละสองล้านลูกบาศก์เมตร

เขื่อนศิริกิจจังหวัดอุตรดิษฐ์น้ำกักเก็บ สองพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
ระบายน้ำสองล้านลูกบาทเมตรปกติอยู่สบายใจได้
เขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดนจังหวัดพิสุนโลก
น้ำกักเก็บเนี่ยหกร้อยสามสิบเก้าล้านลูกบาทเมตรใกล้วิกฤต

เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์จังหวัดลบบุรีปริมฮะ
กักเก็บได้สามร้อยสี่สิบเก้าล้านลูกบาทเมตรรับได้อีกหกร้อยแปดล้านลูกบาทเมตร
ขณะนี้ก็ต้องทยอยออกทยอยระบายออกอย่างต่อเนื่อง
มาที่เขื่อนเจ้าพญาย้ำอีกครั้ง
เขื่อนเจ้าพญาไม่ใช่เขื่อนกักเก็บน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่เป็นเขื่อนกั้นบริหารจังหวะน้ำจากจังหวัดชายนาฏ
ที่มันจะลงมาภาคกลางลงมากรุงเทพมหานครเป็นยังไงล่ะ
เมื่อวานนี้นะครับอธิบดีกรมชลประธานแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
และสากรคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำที่นี่ครับพบว่า
ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยายังต่ำกว่าตลิ่งสามเมตรห้าเซนติเมตร
เมื่อเปรียบเทียบกับห่วงเวลาเดียวของปีก่อนคือปีสองพัน
เขื่อนเจ้าพระยาควบคุมการระบายน้ำให้อยู่ที่ไม่เกิน สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ทำให้ขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่จังหวัดชัยนาธลงมา
มีระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งสองเมตรสี่สิบเจ็ดเซนติเมตร
ซึ่งมั่นใจว่าน้ำจากเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยา
จะไม่กระทบพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สำหรับน้ำที่ท่วมนะครับส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานครปริมณฑล
ตอนนี้เกิดจากฝนล้วนอิทธิพลของฝนล้วน
แต่บอกแบบนี้น้ำไม่ท่วมกรุงเทพ
แต่อย่าทิ้งตั้งแต่ชายนาฏลงมานะ
ตั้งแต่ชัยนาฏลงมาชาวบ้านเดือดร้อน
นี่พี่เบิร์ตก็รายงานสถานการณ์น้ำที่เขื่อนใช่ไหมคะ

เขื่อนจุลาพรที่คอนศาลของชัยภูมิ

นี่คือเขามาเดินเล่นตรงสรรเขื่อน
นี่ช้างมาตรวจระดับน้ำเหรอ

บุกบ้านชาวบ้านไปทำลายข้าวของ
แต่นี่ชิวเดินชมวิวริมเขื่อนแบบนี้ค่ะ

ออกมาเดินอยู่ตรงสรรเขื่อนจุลาพร
ซึ่งหลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็บอกว่า

อยู่ในถนนในพื้นที่เขื่อน

มันมาเดินทำไมเดินยังไง

ผมจะนึกถึงอดีตพระกาโตะทุกทีเลย
ทำไมล่ะดอม เนี่ยอยู่สันเขื่อนน่ะเออ